คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมครับแต่คุณวรพรจำได้แน่

ผู้หญิงที่เอารถไปซ่อมที่ศูนย์อะ ค่ะ

ไปประสบอุบัติเหตุหน้ายู่หลังบี้
แล้วพยายามคุยกันเจรจากัน
เธอก็ยืนยันว่าเธออยากได้รถใหม่
ผมก็ถามใจคุณผู้ชมนะครับ
หลายคนบอกว่าโอ้โหเพิ่งผ่อนมาปีครึ่ง
คือจ่ายค่าชดเชยแล้วเอารถคันนี้ไปขับต่อ
ยังไงก็ไม่คุ้มเพราะไม่รู้จะพังอีกเมื่อไหร่
ใช่ มันมันมันโดนหนักจริงๆอะค่ะ
เขาเรียกอะไรอะแบบมันมีมณฑินแล้วอะ
เพิ่งใช้นิด เดียวเองอะมันไม่มันไม่ สบายใจอะ นะครับ ค่ะ อืมค่ะ
แต่วันนี้มีข่าวดี โอ้โหผู้บริหารสุดยอดจริงๆ ค่ะ

คุณผู้ชมครับผู้บริหารระดับสูงของรถค่ายนี้นะ
วันนี้มาพบเลยมาพบกับคุณพร้อมสิริ

จากค่างวดเดิมไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ นะฮะคุณพร้อมสิริเนี่ย
ผ่อนมาแล้วสิบหกงวดผ่อนงวดสิบเจ็ดต่อได้เลย
แล้วยังมอบแพ็คเกจนะครับดูแลลดระดับแพลตินัม
ยาวถึงห้าปี ทุกอย่างจบลงด้วยดีครับ ค่ะ
โอ้โหวิสัยทัศน์ของท่านผู้บริหารผมผมชื่นชมเลยนะ
คืออันนี้จะทำให้คนเนี่ยมั่นใจในแม่ค่ายรถท่านอีกเยอะเลย
ก็ดีใจกับคุณพร้อมสิริด้วย ค่ะก็จบลงด้วยดีนะคะ ฮะ
ไม่มีการคาใจอะไรกันเกิดขึ้น